ที่เที่ยวช่วงหน้าแรงค่ะ
เพราะว่าจากช่วงแรงแบบนี้
ทำให้น้ำในเขื่อนสิรินทรที่จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย

ดังนั้นค่ะทำให้มีเกาะชื่อว่าเกาะภูกระแตเนี่ย

แล้วก็เกาะแห่งนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในช่วงหน้าแล้งแบบนี้
ใครเผื่อจะไปเที่ยวกันก็มากันได้เลยค่ะ
เกาะภูกระแตโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ
เขื่อนสิรินทรพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลโนนกลาง
อำเภอพิบูรมังสาหารที่อุบลราชธานี

ทำให้ระดับน้ำในเขื่อนลดลงอย่างต่อเนื่อง
โดยหน้าเกาะค่ะเป็นหาดทราย
ส่วนทิศตะวันออกก็เป็นลานหินสลับกันหลายชั้น
มีหน้าผาที่ไม่สูงมากนักนะคะ
แล้วก็บริเวณรอบเกาะมีทิวทัศน์ที่สวยงาม
มีโขดหินสำหรับให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจ
แหมเห็นว่ายน้ำกันแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
คือน้ำใสสะอาดจนมองเห็นแผ่นหินที่อยู่ใต้น้ำเลย
แล้วก็ลักษณะของเกาะแห่งนี้ก็มีความสวยงาม
มองไปแล้วจะคล้ายๆกับเกาะทางภาคใต้ของไทย
ไม่ต้องไปไม่ต้องลงไปถึงใต้
อยู่ที่อุบลราชธานีก็มีเกาะให้เที่ยวแบบนี้แล้ว
ขณะที่ตัวเขื่อนก็มองเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้าน

ชาวบ้านเขาก็จะทำแพร่แล้วก็ใช้ยอ
เป็นอุปกรณ์ในการจับปลาซิลแก้วในเขื่อนสิรินทรค่ะ

ก็สามารถที่จะลงไปเล่นน้ำคลายร้อนได้ด้วยนะคะ

ชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง

เล่นน้ำที่เกาะภูกระแตกันเป็นจำนวนมาก
แต่เกาะนี้ยังไม่เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั่วไปค่ะ

ดังนั้นรายการชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์

เขื่อนสิริธรจังหวัดอุบลราชธานี
ไปเที่ยวกันได้เกาะภูกระแตนะคะ